เป็นเรื่องราวของพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างณเดชน์คุกิมิยานั่นเองค่ะ
ล่าสุดเนี่ยออกงานถี่ขึ้นนะคะ
แล้วก็เลยโดนแซวถึงเรื่องความรักบ่อยขึ้นเลย

ย่าเพราะว่าคนตาดีเขาว่าอย่างนี้

ส่วนณเดชน์เองก็บอกว่าทำตามหน้าที่ด้วยความเป็นผู้ชายก็ต้องเทคแคร์ผู้หญิงเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องที่ให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะแต่งงานตอนอายุ สามสิบ แล้วก็อยากจะมีลูกสองคนนี้นะคะ
ณเดชน์บอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่อยากโฟกัสปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ
ถ้าใครถืออะไรหนักๆผมก็จะช่วยเสนอตัวช่วยอยู่แล้วครับผมแล้วแต่ว่าใครจะให้ช่วยหรือเปล่าแค่นั้นเองทำตามสิ่งที่เราเป็นครับก็
อันนั้นเป็นแบบเรื่องแบบขำที่เขาให้แบบเขาบอกว่าตอบอะไรไปก็ได้ก็ตอบไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอบอะไรก็ได้
บอกว่า สามสิบ อีก สี่ ปีเดี๋ยวว่ากันดูซิจะแต่งงานจริงหรือเปล่า
ส่วนประเด็นภาพยนตร์นาคีสองที่เจาะคิวเข้าโรงฉายนะคะ
ณเดชน์บอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ปลื้มที่กระแส
หลังจากปล่อยตัวอย่างออกมาได้รับความสนใจอยู่ไม่น้อยค่ะ
ดีใจนะครับก่อนอื่นเลยคือเราไปเปิดตัวที่จังหวัดอุดรธานี
ถือว่าเป็นพิธีมงคลอยากให้ทุกคนที่อาจจะคิดว่า
หรือว่าหนังไทยไม่ไปดูหรอก

เชื่อได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เปรี้ยงอย่างแน่นอนค่ะ